ว่าอะไร ให้เดินทางไปตามเส้นทางปฏิบัติธรรม
และพญานาคจะมอบของขวัญให้

ทอยเต๋าแล้วเดิน

ถ้ำนั้นมีก้อนหินเป็นล้านล้านก้อน

มีแล้วลาดก็ แล้วใครยืนอยู่สองคนนั่นน่ะ
อ้าวเธอเขานั่นคือองค์พญานาคที่นางเอาไปปั้น
เออต้องสวัสดีก่อนหนุ่มนะ
ปรากฏว่าคุณคิดดูกัญชัยเช้า

มันจะต้องมีก้อนหินเป็นล้านล้านก้อน

ก็ให้ชาวบ้านหยิบหินมาช่วยกันทุบใหญ่เลยทุบทุบทุบ

เจอหน้าห่วงบาท
เสียงเนี่ยไหวนะ เสียงนี่พอนี่ ไหวนะ ใช่

เสียงเหินแล้วนะ มันไม่เกี่ยวแล้ว พอป๊าบมัน มัน
มันเป็นป๊าบอย่างนี้ไปเลยไง เจอนาควงบาทไงเธอ น่ะ เออ เป็นไง อ๋อทุบหินนะบ่งบา
อยู่ในหินปฏิหาร อันไหนบ้านวงบาทอันไหน ก็ที่นาง

ก็เหมือนที่ลูกน้องคุณเอามาให้ดูนั้นป่

นาคบ่วงบาทเป็นยังไงวะ ก็จะเป็นแบบกลมๆพี่หนุ่ม สองอันเป็นนา
เกี้ยว เอาอยากรู้ใช่ไหม หน้าเกี้ยวกันอะก็คือเป็นแบบ อืม

อาจจะไปดูฉันเคยไปซื้อมาถวายตอน ไม่แล้วที่คอนางใส่นั่นคือ
นาควงบา อันนั้นที่ นาควงแต่นางทำไว้

ไม่รู้อะ หนุ่มเดี๋ยวฉัน
แต่คือที่คุณบอกคือคือนางกระเทาะหินให้ชาวบ้านกระเทาะหินก้อนนั้น
แล้วแตกออกมากลายเป็นอันนี้ทำไมต้องเป็นก้อนนั้นใช่ไหม

แม่เธอ ไปกับแม่
แล้วหินมีเป็นล้านก็ทำไมต้องทุบโป๊ะ ก้อนนี้

แต่ไม่ได้ถ่ายรูปหินที่เห็นหน้าบ่วงบาทนะแม่มด อืม กูก็ไม่

เป็น ไปได้ไหมถ้ามึงถามกันมามากกว่านี้กูก็ไม่ได้อยู่กับมัน

หรือว่าแสงสีเขียวที่เห็นอาจจะเป็นเพราะตอนทุบ

อีหนุ่ม เอาพอสมควร

ส่วนที่เจอประตูทางขึ้นลงของพญานาค

เพราะว่าฝันว่าท่านเนี่ยมาขอให้ช่วย